ทีนี้นอกจากเรื่องของน้ำท่วมที่พี่เบิร์ตได้บอกไปแล้ว
โดยเฉพาะหนักที่โคราชมาดูกันหน่อย
ตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศในประเทศไทยเนี่ย

ดิฉันได้สัมผัสแล้วนะก็เลยเอาถุงน้ำร้อนมาวันนี้

คือเราชาวกรุงเทพรู้สึกดีใจแหละได้สัมผัสอากาศหนาวหน้าหนาวมาเยือน
แต่ว่าบางพื้นที่ที่เขาหนาวจัดหนาวทุกปีทุกปีมันกลายเป็นเรื่องของภัยหนาวนะคะ
คุณผู้ชมมาดูหน่อยค่ะหลายพื้นที่เลยนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านใหม่ร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทย
ซึ่งตรงจุดนี้เป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์ใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่มกล้าค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วนะคะลมพัดตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยทำให้น้องนักเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยไส่
สาขา ร้องกล้าวิทยาต้องเผชิญกับอากาศที่หนาวเย็นค่ะ
ตอนนี้เห็นไหมคะน้องต้องมาก่อไฟนั่งผิงไฟกันแบบนี้คือมุมหนึ่งเนี่ย
สำหรับเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวแต่ว่าคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ประจำเนี่ย
มันกลายเป็นว่าเขาต้องไปอยู่แบบนั้นกลายเป็นเรื่องของภัยหนาวนะคะ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปวัดอุณหภูมิได้เนี่ยสักประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
ครูเองก็ต้องเนี่ยเห็นไหมเรียนหนังสือไปก่อกองไฟไป
คือผู้ใหญ่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะก๊อฟปุ้ยมันก็สบายๆนะแต่เด็กมันหนาวไปนะ
ใส่เสื้อกันหนาวมันโอเคแต่สำหรับน้องเนี่ยคือ
ร่างกายแต่ละคนทนต่อสภาพอากาศหนาวไม่เท่ากัน
คนก็ไม่มีเสื้อกันหนาวไงเห็นไหมแต่ตัวเล็กเนี่ยใส่เสื้อแขนสั้นเนี่ย
เพราะฉะนั้นพูดต่อจากที่ก๊อฟบอกเลยใครที่ไปเที่ยวในพื้นที่แบบนี้นะคะ
ด้วยเดี๋ยวนี้ไม่แพงหรอกเสื้อกันหนาวนะคะ
นอกจากพิศนุโลกแล้วนะคะพาไปที่เชียงใหม่
คนหนาวเป็นช้างมันก็หนาวเป็นเหมือนกันค่ะ
พาไปที่เดอะช้างของปางช้างแม่สาที่แม่ริมเชียงใหม่นะคะ
โดยเฉพาะช้างชาราเนี่ยเห็นบอกว่าหนาวสั่นตัวเนี่ยสั่นเลยนะคะ
ที่นี่มีช้างชาราอายุตั้งแต่ หกสิบถึงแปดสิบ ปีจำนวน ยี่สิบ เชือกค่ะ
อากาศอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วช้างบางตัว
ควานช้างบอกว่าถึงกับยืนเห็นไหมสั่นแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ควานช้างทำไงต้องเร่งก่อกองไฟเพื่อคลายหนาว
บางคนก็นำผ้าห่มเห็นไหมนั่นน่ะผ้าห่มนาโนผืนใหญ่เนี่ย
ซึ่งให้อุณหภูมิทำให้อุณหภูมิร่างกายอบอุ่นขึ้นนะคะ
นำผ้าห่มนาโนผืนใหญ่ให้ความอบอุ่นแก่ช้างชราเหล่านี้
โดยช้างทั้งหมดจะต้องดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะช้างชาลาบางเชือกไม่สามารถทนกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น
แบบคือเย็นลงอย่างรวดเร็วได้อะค่ะเพราะต้องยอมรับว่าสภาพอากาศเนี่ย
ตอนนี้ความกดอากาศสูงจากจีนมันแผ่ลงมาปกคลุม
ภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานของเรานะคะเพราะฉะนั้นอากาศอุณหภูมิเนี่ยจะลดลงอย่างรวดเร็ว
ต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวด้วยนะคะ
มีคุณผู้ชมส่งเข้ามานะฮะทั้งในไลน์แล้วก็ในไลฟ์ของเราตอนนี้ว่าเชียงใหม่ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะ
เช้านี้ก็ยังไม่หยุดนะฮะแต่ว่าเพชรบูรณ์เขาบอกว่าวันนี้อากาศเย็นเริ่มเย็นลงแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาได้ว่าเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของสภาพอากาศนะฮะทีนี้